สำหรับการจัดระเบียบการจราจรสองวันผ่านมาแล้ว
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ห้ามจอดรถบริเวณถนนหน้าพระลาน
ก็คือเส้นทางที่อยู่ระหว่างท้องสนามหลวง

จอดบนฟุตบาทฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้นะคะ
มาต่อกันที่เรื่องของรถบริการค่ะ
ในขณะเวลานี้นะคะรอบพระบรมมหาราชวัง
มีบริการรถรับส่งประชาชนฟรีหลากหลายรูปแบบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รวมทั้งรถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมไปดูรถบริการที่แตกต่างจากรถบริการคันอื่นๆ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ
บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง

เดินทางมาน้อมถวายความอาลัย
มหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมาก
จึงทำให้มีบริการรถรับส่งฟรีสำหรับประชาชน
ทั้งบริการของขนส่งมวลชน

ที่เดินทางมาน้อมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมาก
และคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็มาให้บริการประชาชนเช่นเดียวกัน
แต่จะพิเศษกว่าคันอื่นอย่างไรบ้าง

รถลีมูซีนคันเก่าสุดหรู
ได้ถูกนำออกมาให้บริการประชาชน
บริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง
ระหว่างนั่งรถลีมูซีนไปยังพระบรมมหาราชวัง
เราได้พูดคุยกับนายรักเกียรติเลิศ

จะถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่าง
เช่น วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติเป็นต้น
แต่การที่นำรถออกมาให้บริการในครั้งนี้
ก็เพื่อเป็นการถวายความอาลัยแด่รัชกาลที่เก้า

เป็นรถที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียม
ปกติแล้วเราก็บำรุงรักษาเพื่อจัดเก็บ
เป็นการแสดง รถโบราณนะครับให้คนได้ชม
แล้วก็เราได้ร่วมงานห้าธันวาก็ตาม
สิงหาก็ตามหรืองานกาชาตินะครับ
เพื่อนำคนชมไฟที่ถนนราชดำเนิน
แล้วก็ร่วมในพิธี พิเศษพิเศษของทางภาครัฐ
ผู้ดูแลรถเก่าสุดหรูยังบอกอีกว่า
พิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียม
อยากที่จะร่วมออกมาทำความดี
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของพิพิธภัณฑ์อย่างหาที่สุดไม่ได้
เพื่อที่จะทดแทนสนอง สนองความอาลัยนะครับ
ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ
ต่อเนื่องจากภารกิจซึ่งเราจะจัดงานเทิดพระเกียรติ

ในวาระนี้เราก็ได้แสดง ได้รับโอกาสนะครับ
การไว้อะไรครั้งนี้ครับ

เกิดความตื้นตันและประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ที่ได้สัมผัสเห็นผู้คนซึ่งมาใช้บริการ
ทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจซึ่งตรงกัน
รถลีมูซีนมีจำนวน หก คัน ให้บริการประชาชนบริเวณพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน
โดยจะใช้เส้นทางรับส่งจากแยกสะพานผ่านภพลีลาผ่านถนนราชดำเนินในเข้าสู่ถนนสนามชัยและส่งผู้โดยสารบริเวณถนนท้ายวังระยะทางเกือบสองกิโลเมตร
ผู้ที่ใช้บริการรถลีมูซีนต่างรู้สึกปลื้มใจกับการที่ได้นั่งรถยนต์ที่เคยถูกนำไปใช้ในพิธีสำคัญต่างๆ
แต่กลับนำมาให้ประชาชนได้ใช้บริการแบบฟรีๆนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทย
ดีใจที่ว่าให้ความร่วมมือ ไว้อะไรกับในหลวงท่าน
ถ้าไม่มีรถเอกชนมาบริการนี้เราก็ต้องเดินกันไกลไกลมากด้วย ก็ดีใจครับ
ถ้าไม่ใช่วันนี้เราไม่ได้มาก็คงไม่มีโอกาสได้นั่งรถแบบนี้ในชีวิตนี้จริง
ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสามัคคีของคนไทย
ที่ร่วมใจกันออกมาแสดงความรักที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน